พัทธลุงเมื่อวานนี้ตอนเช้าเช้าเนี่ยไปเจอศพของผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ
ที่คลองเล่อยู่ท้ายสวนยางพาราที่
หมู่ที่ห้าตะบนเขาชัยสนอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทธลุง

นี่ตรงนี้นะฮะทีแรกยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ
แต่คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวันนะ
แล้วก็มีสภาพก็คือถูกยิงด้วยปืนเหนือคิ้วขวาหนึ่งนัด

สายวันนี้เนี่ยนายเทียนชัยหนูชู
ไปพบตำรวจสพเขาชัยสนนะครับ
แล้วก็บอกว่าที่เจอศพเมื่อวานเนี่ยคือศพลูกชายของเขา
ลูกชายชื่อทรงวุฒิหนูชูชื่อเล่นชื่อเกม
อายุยี่สิบปี มีอาชีพกรีดยางหายจากบ้านตั้งแต่บ่ายวันที่สี่มกราคม

เช้าเมื่อวานนี้ไปเจอศพนะครับ
คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปหน่อยนะครับ
เพราะว่าตำรวจบอกว่าก็ต้องไปไล่สืบสวนหาสาเหตุว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้
ถึงมาเสียชีวิตในคลองในสภาพเหมือนกับเนี่ยฮะ
ถูกยิงจะยิงตัวตายหรือว่าฆาตกรรม

นายเทียนชัยที่เป็นพ่อบอกว่าลูกชายออกจากบ้านทุ่มหนึ่งสี่มกราคม
บอกว่าจะไปขนำของนางอ้อยกับนายพัฒน์ที่เป็นน้า
อยู่ห่างจากบ้านไปสี่ร้อยเมตร
จากนั้นก็เห็นอ้อยกับพัฒน์เนี่ยเดินกอดคอลูกชายผ่านหน้าบ้านไป
แล้วก็เมื่อวานนี้ตอนเช้านี่แหละมาเจอศพลูกชาย
หลังจากหายจากบ้านไปโอ้โหเมื่อวานนี้วันที่แปด

คือเชื่อว่าจะต้องมีการฆาตกรรมแน่พ่อบอกนะครับ
เพราะว่าถ้าลูกตกน้ำเนี่ยลูกก็ต้องเอาตัวรอดได้
แล้วหลังเกิดเหตุนางอ้อยเนี่ยที่ลูกไปเจอครั้งสุดท้ายเนี่ย
เอาผ้าปูที่นอนเปื้อนเลือดมาแช่ในถังเครื่องซักผ้าที่บ้านของพ่อด้วย
แล้วดูท่าทีลกลนนะจากที่เคยไปมาหาสู่มานอนเล่นที่บ้าน
หายหน้าไปเลยจนมาเจอศพลูกชาย
ไปกับช่องคนนี้แหละครับ ไปโดยแต่ว่าเชื่อไม่ได้แต่

ไปตอนกี่โมง?

เดินนะครับผมนั่งอยู่นี่นะ
แปลว่าเขาบอกว่าพ่อหลับก็ไม่จริง
แต่ผมไม่ได้รับกับแล้วก็เดินกอดๆไปนั้นกลางบ้านนั้น

วันนี้ชุดสืบสวนก็เลยเชิญตัว
ที่พ่อของผู้ตายบอกเห็นลูกชายไปหาเนี่ยนะ
ก่อนที่จะหายตัวไปเลยมาเจอศพเนี่ย
วันนี้ตำรวจเรียกมาสอบปากคำนะครับ

บอกกับคุณนฤทธิผู้สื่อข่าวของเราบอกว่า
ตัวเธอเนี่ยไม่ได้เจอเกมเลยนะ

คืนวันที่สี่มกราคม พ่อเขาบอกว่ามาเจอน้าเนี่ยก็คืออ้อยกับพัดเนี่ยคือทุ่มหนึ่งสี่มกราคมแต่หลังจากเที่ยงคืนผ่านไปคืนนั้นเนี่ย
ไม่ได้เจอเลย ได้ยินแค่เสียงหลานนะแต่ไม่ได้เห็นหน้า
โดยหลานเนี่ยมาเรียกที่หน้าบ้านเพื่อมาขอใบจากยาเส้น

เพราะฉะนั้นที่พ่อของเขาบอกมาเจอตอนทุ่มหนึ่งเห็นเดินกอดคออะไรกันไปเนี่ย
เขาบอกเขาไม่รู้เรื่องจริง แล้วทีนี้ พาตัวไม่ได้เนาะ อืม คือติดใจอย่างเดียวแหละ แล้วเขาเดินมาเขาเห็นหน้าพี่เห็นหน้าเขาไหม ไม่เห็นค่ะตะโกนพูดกัน อ๋อแปลว่าเราก็เลยไม่รู้ว่าเขาใส่เสื้อผ้าอะไร ใช่ไหมแต่ว่าใช่ ค่ะใช่ เขาขอแค่ใบใบจากยาเส้นสูบแล้วแล้วพี่ก็บอกว่าก็อยู่ข้างล่างก็สูบ
ใช่แล้วแล้วใช่แล้วแล้วแล้วพี่ก็บอกว่าน้องเกมนนหนีไหมถึงถ้านนหนีก็นนอะไรอะไรแบบเนี้ยถึงจะมาไม่ผมรับแล้วนะไว้ อ๋ออันนี้เราโต้ตอบกับเขาด้วย ใช่แต่ว่าไม่เห็นหน้า
หลังจากที่เราได้คุยกับอ้อยเสร็จเนี่ยฮะ
ตำรวจก็เชิญตัวอ้อยกับพัฒน์ไปบ้านเพื่อไปตรวจค้นที่บ้านนะครับ
เพราะพ่อเขาบอกสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเอาผ้าเปื้อนเลือดมาซัก

ก็พยายามถามนะเกี่ยวกับเรื่องผ้าปูเปื้อนเลือดเธอ
บอกว่าอ๋อช่วงนั้นเนี่ยมันเปื้อนประจำเดือน

ก็เลยไปขอซักที่บ้านของพ่อของผู้ตาย
ซึ่งตอนนั้นทางอ้อยเธอก็โวยวายบอกให้ตำรวจเนี่ย
ค้นให้ดีนะนะแล้วก็ยังหยิบผ้าอนามัยเปื้อนเลือดออกมา
ดูเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจเลย

แล้วขู่ว่าจะแจ้งความคนที่ใส่ร้ายด้วย
ส่วนฝั่งสามีที่ชื่อพัฒน์ก็ยืนยันว่าไม่ได้สนิทอะไรกับหลานชายที่เป็นผู้ตาย
แล้วตัวเขาก็ไม่ค่อยอยู่บ้านด้วยไม่ได้เจอกันเลย

เนี่ยติดที่นอนแล้วพี่เอาผ้าไปซักค่ะเนี่ยนี่ผ้าทำไม
หัวไปทาง ใช่ ไม่นี่พี่แจ้งกลับได้ไหมถ้า หันหัวไปทางนี้แปลว่า ตรงนู้น พี่อ้อยแล้วไหน

กลับ เพราะว่าพี่ประจำเดือนมาถ้าสงสัยพี่แบบนั้น
พี่อ้อยแล้วแล้วตรงไหนตรงเป็นที่จุดที่

คือธรรมดาอยู่แล้วมันมันเลอะเราก็ต้องไปซัก
ใช่แล้วพี่ประจำเดือนมาแล้วมากล่าวหาพี่ทำไมอะ แล้วพี่ซักอย่างอื่น
ด้วยไหมเอ่ยนอกจากผ้าอนามัย ไม่ซักอย่างอื่นแล้ว

มีชาวบ้านเนี่ยเห็นว่าพี่พัฒน์เดินจูงคอ

ใจร้ายไปตอนแจ้งความกลับได้ไหม

แปลว่าผิดเลยใช่ไหม เออคนไหนเห็นล่ะ

ก็มาเรียกหาไปจากยาเส้นใช่ไหมเราก็ว่าไม่มี
เราไม่สูบบุหรี่ใช่ไหม อ่านะ กับหลานคนนี้

เราไม่สูบบุหรี่เราบุหรี่ไม่สูบ.
จริง เรามองไงบ้างที่มีคนมาสงสัยพี่ออยกับเรา อืมไอ้คนมาสง
เรานะ กับหลานเนี่ยเราสนิทไหมหลานคนนี้หลาน โอ้ยไม่รู้จัก
ราคมก่อนลูกชายจะเจอเป็นศพเมื่อวานนี้ตอนเช้าแปดมกราคมเนี่ย

เห็นครั้งสุดท้ายคือทุ่มหนึ่งสี่มกราคมบอกจะไปหาน้าอ้อยนพัฒน์

แล้วยังเห็นเดินกอดคอกันไปที่เนี่ยที่บ้านของน้าอ้อยนพัฒน์ที่ห่างจากบ้านสักไม่กี่ร้อยเมตร

แต่อ้อยกับพัดบอกไม่ได้เจอเลยนะคืนนั้นไม่ได้เจอเลยนะ

เกมเนี่ยหลานชายเนี่ยมาเรียกอยู่หน้าบ้านบอกขอยาเส้นแต่ไม่ได้ออกไป

แต่พ่อบอกเอาวันรุ่งขึ้นดูท่าทีลุกลี้ลุกลนเอาผ้าปูที่นอนเปื้อนเลือดมาซักที่เครื่องซักผ้าที่บ้าน

แล้วปกติจะเทียวไปเทียวมาอยู่ที่บ้านอยู่ทำไมดูหายไปเลย

ตำรวจก็เลยเรียกมาสอบแล้วก็มาค้นที่บ้านนะฮะ
ซึ่งก็กลายเป็นว่าอ้อยกับพัฒน์นี่เขาก็เจอกับพ่อผู้ตายนะฮะ

ตัวของอ้อยเธอก็ยืนยันว่าเธอจะฆ่าหลานชายตัวเองได้ยังไงไม่มีวันอะ
แล้วเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องว่าเสพยงเสพยาอะไรทั้งสิ้น

ไม่เคยยุ่งเกี่ยวยาเสพติด
ตำรวจก็ต้องพยายามอธิบายให้เข้าใจว่าเอออันนี้เป็นไปตามขั้นตอน

ตำรวจเขาก็ต้องสอบให้สิ้นสงสัยทุกฝ่ายนั่นแหละ
กับผมผมเลิกอยู่แล้ว ซึ่งคุณอีซึ่งอันนี้คุณอีกกล่าวว่าใครอะคะ ผมไม่ได้กล่าวว่าใคร
ที่ อ้าวตึงมันล้านกูนี่ตึงไอ้หนูกุยทำลายล้านเลย ทำไมรู้ผมกันนี่ผมไม่เจอใครอยู่
ตอนนี้ เออ กูว่าเนี่ยเช็คไปตึงประวัติเองว่านี่ นั่นกูกดอะไรไม่เลยคดีได้มีมั้งกูกดอะไรป้องกันกู เชิญเลยค่ะไม่มีอะไร พี่ไม่ได้ค้ายาพี่ไม่ได้ทำอะไร อ่านี่แหละครับท่านผู้ชมครับ
เราได้คุยกับน้องสาวของผู้ตายนะครับ
น้องสาวของนายทรงวุฒิหนูชูหรือว่าในเกมนะครับ

น้องสาวบอกว่าทุ่มนึงเนี่ยนะ
วันที่สี่มกราคมเนี่ยเธออยู่ที่บ้าน
เธอได้ยินเสียงพี่ชายเธอเนี่ยคุยกับน้าก็คือนพัฒน์อยู่หน้าบ้านจริงนะ

ไม่ตรงกับที่นพัฒน์บอกโอ๊ยไม่เจอเลย

ซึ่งหลังจากพี่ชายหายตัวไปเนี่ย
ซึ่งเธอไม่รู้ว่าตอนนั้นพี่ชายแชร์เนี่ยยังมีชีวิตอยู่

เพราะว่าตอนที่เจอโทรศัพท์ของพี่ชายเนี่ย
ตอนที่พบศพเนี่ยโทรศัพท์พี่ชายหายไป

เธอก็เลยคิดว่ามีคนทำร้ายพี่ชายเอาศพไปทิ้งคลองอำพลางคดี
แล้วลักษณะช่วงที่หายไปเนี่ยตั้งแต่สี่มกราคม

อืม
วันที่สี่ตอนค่ำแล้วก็หายไปเลย
ก่อนที่จะหายไปเห็นบอกว่าพี่ชายคุยกับใครอยู่

เขาก็เล่นอยู่เป็นบางครั้งบางคราว

แต่ไม่รู้ตอนที่หายตัวไปนี่ไม่รู้ใครอัพเฟซหรือว่าเขาเล่นเองใช่ไหม

หลังจากนั้นเขาอัพอีกไหมอัพ

ก็หลังจากสามวันนั้นไม่อัพอีกเลย

ถ้าเกิดมีคนทำร้ายพี่ชายจริงมีอะไรอยากบอกผู้ก่อเหตุไหม?
ก็ไม่มีอะไรแต่ให้เขาทรมานเหมือนที่พี่เจอ
อืม
คิดว่ามีคนทำร้ายพี่ไหม?

ทีนี้ศพของเขาที่เจอเนี่ยนายทรงวุฒิที่จมน้ำอยู่ในคลองเนี่ย
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวันมีบาดแผลลักษณะถูกยิงด้วยปืนเหนือคิ้วขวาหนึ่งนัดกระสุนฝังในนะฮะ

เพราะฉะนั้นก็ต้องไปดูว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
จุดที่เจอศพที่เราลงพื้นที่ไป
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่ามันเป็นโค้งน้ำอยู่ห่างจากบ้านของผู้ตายสามกิโลเมตรนะฮะ
ก็เลยคาดว่าศพน่าจะลอยน้ำมาติดโค้งน้ำตรงนี้หรือเปล่า

แล้วใกล้ใกล้จุดเจอศพมีเก้าอี้พลาสติกอยู่ด้วยนะครับ

ซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเก้าอี้พลาสติกที่ลอยมาติดติดกับศพก็ได้

ตำรวจบอกว่ายังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งทั้งสิ้นแล้วก็ยังไม่ตั้งประเด็นไหนด้วย
ตอนนี้กำลังรอผลชนะสูตรศพอย่างละเอียดก่อนคาดว่าอีกสองวันจะได้ผลชนสูตรอย่างละเอียด
ก็จะได้ตีวงให้แคบได้ลงนะฮะว่าตกลงแล้วมันเกิดจากการฆาตกรรมหรือมันเกิดจากอะไรกันแน่
หรือบาดแผลที่มีกระสุนฝังใน บาดแผลใหม่บาดแผลเก่า
หรือเป็นบาดแผลจากกระสุนอะไรจริงหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูต่อนะฮะ
ตอนนี้กำลังรอผลชนสูตรอย่างละเอียดอยู่นะครับ